ดูเรื่องนี้กันหน่อยจู่มีหนุ่มปริศนาบุกไปที่บ้านหมอปลามือปราบสัมภเวสี
เอาปืนไปจ่อหัวลูกน้องบอกว่าเนี่ยหมอปลามาทำของใส่เขา
สุดท้ายคดีพลิกกลับลำบอกว่าอ๋อไม่ใช่ผมต้องการให้หมอปลารักษาผมหน่อย
แต่คำถามคือคุณจะพกปืนมาทำไมนะฮะ
หมอปลาก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจที่สพบ้านลาดที่เพชรชบุรีเลยครับ
เพราะว่าชายปริศนาบุกไปถึงบ้านเลยเอาปืนไปจ่อหัวลูกน้องสองคนก็หวาดกลัวสิฮะ
คุณผู้ชมลูกน้องฉี่ราดเลยนะฮะต้องขออภัยนะฮะ
หมอปลาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนเองไม่ได้อยู่บ้านหรอกนะ
แต่ลูกน้องโทรบอกว่าเนี่ยมีคนร้ายมาบุกที่บ้าน
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านนะฮะ
ตอนนั้นผู้ก่อเหตุชิงไปแจ้งความที่สพเมืองเพชรบุรีก่อน
บอกว่าถูกลูกน้องหมอปลาเนี่ยรุมทำร้ายเป็นซะอย่างนั้นไป
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวนะผู้ชายคนนี้นะเคยส่งข้อความมาข่มขู่ภรรยาผมด้วย
กุมภาพันธ์คุณผู้ชมดูแชทนี้ใจความบอกว่า
มึงบอกไอ้หมอปลาวงเล็บตึดนะฮะ
ให้มันเอาหัวไปถลายจุดของหมาด้วย
แต่ตอนนั้นภรรยาเขาไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าคนคนบ้าคนบอส่งอะไรมาแบบนี้นะฮะ
จนกระทั่งเมื่อวานคุณผู้ชมมีคนโทรมาหาภรรยาถามว่า
ไอ้ปลาอยู่ไหนไอ้ปลาทำของใส่เดี๋ยวจะเอาให้ตายเลย
โทรแบบนี้เลยนะจากนั้นไม่นานบุกมาแล้วเอาปืนมาขู่คนในบ้าน
หมอปลายืนยันนะผมไม่ได้รู้จักคนนี้มาก่อนเลยนะ
เหตุการณ์นี้ถือว่าอุกอาจมากเลยแล้วก็จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดด้วยครับ
คือไม่รู้จักอะแล้วกล่าวอ้างแล้วเอาปืนมาจ่อ
ผมถามว่าแล้วถ้าตอนนั้นมันเป็นหมอปลาแล้วจะเป็นปืนจริงอะผมไม่ตายเหรอ
เพราะพฤติกรรมมาสองรอบไม่ได้มารอบเดียวด้วย

ว่าจะเอาให้ตายอะและมีการส่งข้อความอีกอะ ไหนดูซิว่าคนก่อเหตุเขามีลักษณะยังไงคืออันไหนนี่นี่ขออนุญาตเบอร์ภาพนะฮะคนเนี่ยใส่เสื้อขาวๆลายๆข้างหลังเนี่ยนี่คนก่อเหตุคุณผู้ชมนี่ฮะเอายกมือไหว้กันแล้วเอายังไงสุดท้ายทนายโนบิตะไปคุยสิฮะไปถามเอายังไงสิไหนบอกมาซิว่ามาก่อเหตุทำไมที่บุกบ้านสุดท้ายเขาบอกว่าเลยไหมฮะอยากให้หมอปลาช่วยหน่อยผมปวดเมื่อยเหลือเกิน เนื่องจากว่าไปรัก
ไม่หายที่ปืนเอามาเนี่ยมันปืนบีบีกันมันยิงไม่ได้หรอก

สุดท้ายไม่รู้ว่าเขาต้องการให้หมอปลาช่วยจริง